ระหว่างชาวบ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ทีนี้เนี่ยก็มีการไปพูดคุยกัน

เหมือนไปบีบคอของลูกบ้าน
เพราะไม่พอใจจากการร้องเรียนเรื่องของการจุดประทัด
ชาวบ้านก็บอกเอ๊ะทำไมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาทำแบบนี้กับชาวบ้าน
บีบคอได้ยังไงไปดูภาพที่เกิดขึ้นก่อนครับ
เอาตำรวจมา ได้ได้ยอมคุยยอมรับ อันนี้ยอมรับแต่เป็นผู้ผู้ช่วยผู้อะไรแบบนี้หนูไม่ทำหนูอยาก

โคตรพ่อโคตรแม่นะไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่

อันนี้คือที่งานนะเรายังเห็นแบบนะมีธงราวมีอะไรบรรยากาศยังอยู่ในงานลอยกระทง
ยังมีร้านขายของอยู่เลยเนี่ยฮะค่ะนะครับก็เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
ก็มีการกระทบกระทั่งกันแล้วชาวบ้านเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนกับเพจดังบอกว่า
ลูกบอลน่ะกลมกลมอะนะแล้วผมเนี่ยก็จุดตามสักพักเนี่ย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกับลูกบ้านอีกคนเดินมาต่อยผมล้มทั้งยืนเลย
แล้วคนที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เอามือมาบีบคอผมไว้
แฟนผมก็พยายามบอกว่าทำไมมาบีบคอแบบนี้มันไม่ได้
เรื่องจุดก็ยอมรับอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ด่าแฟนผมนะฮะ
อยากจะขอความเป็นธรรมและอยากทราบว่าเอ๊ะเป็นถึงผู้นำชุมชนแบบนี้
ทำแบบนี้กับลูกบ้านได้ยังไงนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าของคลิปนะฮะอ้างสาเหตุว่าที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบีบคอลูกบ้านแล้วก็ด่า
หยาบคายเพราะลูกบ้านไปจุดระเบิดปิงปองในงานลอยกระทงนะฮะ
อันนี้ภาพก็คือในงานแหละจัดขึ้นที่ทางเข้าโรงเรียนบ้านอ้อไพร
ในพื้นที่หมู่สิบสี่นะฮะที่บ้านอ้อเหนือตำบลกำปังอำเภอนนไทยที่นครราชสีมา
นะครับนี่อันนี้ก็เป็นคนในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
สองสามีภรรยาเจ้าของคลิปเล่าแบบนี้นะฮะคือเขาสองคนเนี่ยไปเปิดร้านขายลูกชิ้น
ก็ไปขายในงานเมื่อกี้แหละแล้วขายกระทงด้วย
สามีก็ไปจุดระเบิดปิงปองหนึ่งลูก ต่อมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็คือในเจือในเจือนะฮะ
เดินเข้ามาหาสามีพร้อมกับทางด้านของนายทงชัยซึ่งเป็นลูกบ้าน
สองคนนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านเดินมาชกที่หน้าเลย
แล้วคนที่ชกคือนายทงชัยซึ่งเป็นลูกบ้านด้วยกัน
ส่วนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอามาบีบคอตนก็บอกเอาปล่อยบีบคอได้ยังไง
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็กลับด่าด้วยคำหยาบคาย
ทั้งที่สามีก็ยอมรับว่าเขาจุดระเบิดปิงปองไอ้จริงแหละ
ทำไมไม่เตือนก่อนล่ะทำไมถึงมาบีบคอมาด่ามาทำร้ายกันแบบนี้ก็เลยไม่พอใจนะครับ
หลังเกิดเหตุก็เลยพาสามีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
และยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด

พูดอะไรไหมตอนบีบคอ พูด ว่าเป็นอะไรทำอะไรผมก็บอกว่าเอาคนอื่นยังจุดได้ทำไมผมจุดไม่ได้ผมก็จุดแค่ลูกเดียวผมไม่ได้ก่อกวนครับ แต่ผมไปจุดประทัดผมยอมรับผมผิดเนาะ แต่ว่าถ้ามาตักเตือนผมดีก็ได้พี่ไม่ต้องมานี่มามาต่อยผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
เห็นว่าเป็นผู้นำแบบนี้จะมานำลูกบ้านแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
แต่แน่นอนนะเราไม่ได้ฟังความข้างเดียว
ใช่ไหมฮะก็ต้องฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาด้วย
กำลังเก็บของเตรียมจัดงานลอยกระทงตอนเย็น
ได้ยินเสียงมีคนจุดระเบิดปิงปองดังสนั่นเลย
ชาวบ้านก็ตกใจไงมันเสียงดังอะนะครับ
ตกใจก็เลยตั้งใจจะไปเตือน
เพราะมีประกาศแล้วเขาประกาศแล้วว่าห้ามจุดประทัด
ที่มันเป็นระเบิดแบบนี้โดยเด็ดขาด
ไม่คิดว่าทงชัยก็คือลูกบ้านที่ไปด้วยกันจะพุ่งไปชกหน้านายสมรักเลย
แล้วก็ทะเลาะกันตามคลิปตนเองก็พยายามไปห้ามสองฝ่าย
จังหวะที่เข้าไปห้ามเนี่ยเหมือนแบบมือไปค้ำไม่ได้ตั้งใจบีบคอนะ
เหมือนไปค้ำไปแยกอะครับนะฮะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาด้วย
แล้วก็ไม่ทราบว่ามีการถ่ายคลิปมาลงโซเชียล
ทำให้ตัวเขาหมู่บ้านเองก็เสียชื่อเสียงไป
ยอมรับว่าวันนั้นใช้ถ้อยคำรุนแรงไปหน่อย
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายลูกบ้าน
พร้อมจะให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจเพื่อความเป็นธรรม
เพื่อตัวเขาด้วยฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
คนนี้มันก็ยังยุบผมก็เลยมือนะคำคอไว้นะครับเนาะทีนี้มันไปยุดก็เก่าผมก็ต้องผมพูดไปหลายคำแหละนะตรงนี้คำพูดผมยอม
พูดไปหลายคำแต่ว่า ส่วนหนึ่งคือ คือจากจากเนี่ยผมอยากให้เรื่องมันเรียบร้อย ผมกำลังเก็บของเพื่อเตรียมเพื่อให้งานมันจบไงครับ ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้าน จะเข้าไปช่วยเคลียร์ทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจตรงกัน นะครับ ค่ะ อ่า ค่ะ